ไม่ทราบว่าท่านเห็นภาพกันบ้างหรือยัง

สีมันคือสีจีวอนเลยล่ะ

หนุ่มคนนี้ก็ตัดผมทรงสกินเฮดอย่างนี้ด้วย

ห่มผ้าห่มอยู่เพื่อนมาเห็นบอกโอ้โหใช่เลย

เขาก็เลยถ่ายภาพลงโซเชียล
นี่นั่งท่าแบบนี้เอาผ้ามาพันอย่างนี้

คือหมอนก็ยังเหมือนสีจีวอน

แล้วก็เนี่ยมา โพสต์ท่าถ่ายภาพตอนนี้เพื่อนเขาเห็นไหมฮะ คือมันเหมือนมากนะฮะแล้วก็โพสต์เอาไว้ระบุข้อความบอกว่าณรีสอร์ทแห่งหนึ่งสีที่นอนสีผ้าห่มได้ สีผ้าห่มเนี่ยได้มาก มาเที่ยวเหมือนได้มาบวชในตัวสา
น้องมันก็จัดพร็อพให้จัดเต็มเหลือเกิน

ไปเจอคือรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะฮะ แล้วเขาบอกว่ายิ่งตอนเช้าเนี่ยโอ้โหยิ่งเหมือนใหญ่เลย
เพราะว่าตอนเช้าที่รีสอร์ทแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เขาก็ต้องเอาผ้า เอาปลอกหมอนอะไรต่างๆนานาเนี่ยเอามาตาก
เหมือนอยู่วัดเลย เหมือนพระท่านตากไว้เลยฮะ อย่างไรก็ตามนะครับหลายคนก็บอกว่าเอาละต่อให้สีมันใช่อืม
สีมันเหมือนอะไรก็แล้วแต่แต่มันใช่ไหมที่จะเอามาห่มให้ดูเหมือนเป็นพระ
เหมือนว่าควรเอามาล้อเล่นไหม แล้วมาถ่ายภาพแบบนี้มันใช่เหรอ
วันนี้เราได้คุยกับเขาแล้วนะครับคุณเบนส์นะฮะอายุยี่สิบแปดปีนะครับชายหนุ่มในภาพ
ตามปกติ เช้ามานะ น้องเพื่อนก็ ตื่นขึ้นมาก็เนี่ยเพื่อจะลุกไปท่องไปเที่ยวอะไรกันต่อเนี่ย
เห็นเขานอนห่มผ้าอยู่บอกโอ้โหเหมือนพระสงฆ์นอนห่มผ้าเลยในสีเสอเหมือนคุณเบนซ์
ตัดผมทรงสกินเฮดด้วย ก็เลยเอามาห่มนี่ฮะแบบเนี้ย
แล้วก็นั่งถ่ายภาพ คุณเบนส์บอกว่าไม่มีเจตนาจะดูหมินศาสนาจริงนะฮะ
ตั้งใจถ่ายเล่นส่งในกลุ่มเพื่อนเท่านั้น ไม่คิดว่ามันจะหลุดออกไป ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นกระแสในโซเชียล
โพสต์ไปก็อาจจะไปในทางบวกในเรื่องตลกเขามองเป็นเรื่องตลก ครับ แต่ก็จะมีบางเพจที่จะดูไปทางลบ
สำหรับในการถ่ายรูปในครั้งนี้ เราแค่อยากถ่ายรูปเอ่อเรามาเที่ยวเราก็ถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนเพื่อโพสต์เล่นๆกันครับไม่มีเจตนาที่จะดูหมิ่นศาสนาอะไรเลยครับ อ้าวคุณเบนซ์ก็
บอกแล้วโพสต์ส่งในกลุ่มเพื่อนกันในกลุ่มลงกลุ่ม
ไลน์ส่งกลุ่มไลน์นี่แหละมันหลุดทุกที
ตัวดีเลยกลุ่มไลน์บอกไว้เลยนะคะเชื่อไม่ได้ค่ะ
ที่บอกไม่หลุดไม่หลุดนี่แหละ